ทุกผู้ชมครับมีเหตุการณ์จอดรถขวางหน้าบ้านกันนะครับที่ชนบุรีคราวนี้ตัวละครเยอะหน่อย
คือสองบ้านแต่แบบโอ้โหหลายคนเหลือเกินทั้งผัวทั้งเมียนะครับทะเลาะกันเพราะว่าฝั่งนึงเนี่ยที่จอดรถขวางหน้าบ้านเนี่ยเขาเป็นรถยก
แล้วก็มีการ ว่ากันโพสต์ด่ากันทาง เฟซบุ๊ก จนไปเอาเรื่องกันแล้วก็นำมาซึ่งคลิปเหตุการณ์นี้นะครับเดี๋ยวท่านไปดูนะฮะ

มันจะเป็นกระตุกกระตุกหน่อยนึงนะ
แต่ว่ามันก็เห็นแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สองบ้านนี้ผู้ชายที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยคนนึงชื่อนายพลกฤษนะ

อีกคนนึงชื่อนายพินิษฐ์ที่เขาชกต่อยกันเนี่ยนะครับ
นายพินิษฐ์เนี่ยเขามีอาชีพขับรถยก

คือเราเคยได้ยินข่าวจอดรถขวางหน้าบ้านก่อน

ก็โตเถียงกันแล้วก็ต่อยกันนะครับ

ไปด่าเขาทางสังคมออนไลน์นะ

แล้วพอเกิดเหตุการณ์ขึ้น

ซึ่งในภาพจะอยู่ในชุดสีดำ

ภรรยาของนายภุรกิจเขาจะอยู่ชุดลาย

คือหลายคนมากอยู่ในเหตุการณ์
เอาเป็นว่าพอฝ่ายชาย

กลายเป็นว่ามีฝ่ายหญิง

นี่ภาพอีกมุมหนึ่งนะ ใช่นะครับ
พอนายพลกิจที่ชกต่อยอยู่กับนายพินิษฐ์
เห็นภรรยาตัวเองถูกน้องเมียอีกฝ่ายหนึ่ง
แล้วก็มีอีกหลายคนเข้ามาเนี่ย

นี่ไงผู้หญิงชุลมุนชุลเกกันอยู่อย่างนี้
พลกฤษก็เลยชักปืนขึ้นมายิงขึ้นฟ้า

แล้วก็ไปผลักอกฝ่ายที่มาทำภรรยาเขานะครับ
นายพินิษฐ์ก็เข้ามากันอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ชุลมุนชุลเกแล้วก็แยกย้ายกันไป
โอ้โห เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้น เจ็ดโมงครึ่งเช้าวันนี้นะครับ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ผู้สื่อข่าวของเราครับ เราได้ไปเจอกับนายพลกฤษนะฮะนี่ฮะ
ตอนที่อยู่ในคลิปกล้องวงจรปิดเขาใส่เสื้อลายนะ
วันนี้ก็คุยกับเรานะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นคนยิงปืนขึ้นฟ้าจริง
หลังจากที่มีปัญหากันมีเรื่องชกต่อยกันตบตีกัน
สาเหตุที่ เขาเข้าไปถามนายพินิษฐ์เพื่อนบ้าน
ก็คือเรื่องที่ไปโพสต์เฟซบุ๊กด่าไม่ใช่ด่าแค่เขานะ
ด่าแม่เขาด่าบุพการีเขา
ด่าถึงแม่เขาด่าด้วยคำหยาบคายด้วยก็เลยอยากไปเคลียร์นะครับ
แล้วก็มีปากเสียงกันจนถึงขั้นท้าดวนต่อยกัน
ก็เปิดฉากต่อยกันจริง แต่พอต่อยต่อยกันอยู่เนี่ยจะเลิกต่อยอยู่แล้วนะ
หันไปเห็นเอ้าภรรยากำลังถูกรุมตบตี
มีน้องเมียของคู่กรณีเนี่ยเข้ามาทำร้ายร่างกาย
ภรรยาเข้าไปตามถนนตอนนั้นไม่รู้จะห้ามยังไง
ก็เลยต้องตัดสินใจหยิบปืนในรถยิงขึ้นฟ้าเพื่อให้อีกฝั่งหนึ่งหยุด
ไม่ปลอดภัยลูกเมียก็เลยก็ บ้านติดกันตอนเช้าผมจะออกไปทำงานก็เลย
เห็นเขาอยู่ในบ้านก็เลยเรียกเขาออกมาคุย
ไปโพสต์ว่าผมทำไมอะไรอย่างนี้
พอคุยไปคุยมาก็มันก็ตามตามอารมณ์อะพี่
มันก็รุนแรงขึ้นเรื่อยจนก็เกิดการทะเลาวิวาส
ผมจะอยู่แค่สามคนครับสามคนพ่อแม่ลูก
เขาก็จะมีครอบครัวมีแฟนเขามีแม่มีน้องสาว
ก็ทางผู้หญิงเขาก็มารุมแฟนผมคนเดียว
ผมก็เลยเห็นว่าแฟนผมไม่ปลอดภัยแล้วผมก็ตัวคนเดียวด้วย
ผมก็เลยจำเป็นต้องหยิบปืนออกมายิงขึ้นฟ้าเพื่อให้มันหยุด

ท่านผู้ชมรอแป๊บนะฮะ ฝั่งนายพินิษเราก็ได้คุยนะ
แต่ว่าฟังภรรยาของนายพลกิจก่อนนะครับชื่อว่านางสาวมณัชนกนะครับ
เธอคือคนที่ถูกอีกฝั่งนึงตบตีอยู่ในภาพอะนะก็ตอบโต้อะไรกันไปมาเนี่ยแหละ
เธอบอกว่า ตัวเองแล้วก็สามีมีปัญหากับครอบครัวของนายพินิษฐ์อีกฝ่ายมาตลอด
ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้บ้านอยู่ข้างกันย้ายเข้ามาเมื่อสามปีก่อน
เริ่มแรกมีปัญหากันก็คือเรื่องที่จอดรถ
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งนายพินิษฐ์เนี่ยเขามีอาชีพขับรถยก
ถ้าท่านผู้ชมเห็นคลิปแรกเนี่ยที่ผู้ชายเขาต่อยตีกันเนี่ย
จะเห็นว่าเป็นรถยก นี่ไงก็รถยกอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ย

เราขับเรามีอาชีพขับรถยกเราก็ต้องจอดหน้าบ้านเรา
แล้วเอาเข้าบ้านได้ไหม โอ้โห
ประตูมันจะกว้างขนาดไหนล่ะก็ต้องจอดหน้าบ้านแต่มันล้ำอะนะ
ก็มีเรื่องระหองระแหงกันมาตลอดจนเนี่ยแหละล่าสุดนี่แหละ
มีเพื่อนอ่าก็เหมือนที่คุณภรกิจเขาบอก ค่ะ
มาให้ดูนะก็เลยเนี่ยถึงขั้นทำร้ายกันอะพอไปถามกันอะ

แล้วพอพอผู้หญิงตีกันปุ๊บ

เขาก็เลยบอกผัวเขาว่า
หมูไปเอาปืนมาไปเอาปืน

เพราะว่าตัวหมูเข้าไปเอาปืนในบ้าน

พอแยกพอออกมาปุ๊บเขาก็เอาปืนมา

กลัวว่าจะมีปัญหาไปช่วยผู้หญิงอะไรแบบนี้

รถจอดอยู่หน้าบ้านพอดีมันใกล้มันใกล้
แล้วก็เอามายิงขึ้นฟ้าพอยิงขึ้นฟ้าแล้วก็บอกว่าหยุด
ทุกคนก็หยุด เขาก็หยุดตัวเขาเองที่แบบชักปืนอย่างนี้อยู่ก็หยุด
ก็คือทุกอย่างตอนนั้นก็คือหยุด
ฝั่งภรรยาของนายภรกิจบอกว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไปเอาปืนมาแล้วเหมือนกัน
สามีเขาเลยต้องไปเอาปืนของพ่อที่อยู่ในรถเอามายิงขึ้นฟ้านะฮะ
เพื่อความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับนายพินิษฐ์
คู่กรณีของนายธุรกิจด้วยนะครับ ไอ้เรื่องเฟซบุ๊กเนี่ยเออตกลงว่าไงพี่
เพราะอีกฝั่งเขาบอกพี่ไปโพสต์ด่าเขา นายพินิษบอกว่า โพสต์จริง
แต่ไม่ได้ด่าใครไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ส่วนเรื่องการจอดรถเขาก็จอดหน้าบ้านเขาไง
แต่รถพี่ใหญ่เหมือนกันนะ เอาแล้วก็คุณเขมสอนจะให้ทำยังไงก็
ผมก็จอดหน้าบ้านผมแต่ผมเป็นรถยก นี่ฮะ อีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่จะไม่มีนะ
นี่นายพินิษฐ์บอกอีกฝั่งหนึ่งชอบเบิ้ลเครื่องรถทั้งรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์
รบกวนเขาบ่อยลูกเขาก็ยังเล็กอายุไม่ถึงหนึ่งขวบเด็กก็ร้องไห้เนี่ยฮะนอนไม่หลับ
เบิ้ลเครื่องรถอะไรพวกนี้นะครับเขาเคยให้ญาติเขาที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่น
มาช่วยคุยช่วยเจรจากันแล้วเพราะอยู่บ้านติดกันไม่อยากมีเรื่อง
แต่ปัญหามันก็ไม่จบแล้วก็มีปัญหาเกิดเรื่องจนได้
แล้วก็มาจอดอยู่อยู่ข้างข้างรถผมออกไปเขาก็เขาก็เบิ้ลใส่อีก
โดยที่แบบเหมือนกับแบบจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันอะไรประมาณนี้พี่
ผมก็โพสต์เฟสของผมไปเรื่อยเพราะเฟสผมมันเป็นเฟสผมเองเฟสสาธารณะ
แล้วก็มีคนเหมือนแบบแคปหน้าจอผมไปให้เขาดูนะว่าเออเนี่ยผมไปด่าผมไปด่าเขาด่าแม่เขา
ทั้งที่มันเป็นเฟสผมแล้วผมกับเขาก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
เขาก็เอามาแบบคือเอามาแบบเหมือนกับแบบมีอารมณ์อะไรประมาณนี้ว่าผมไปด่าแม่เขาอย่างนั้นอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยพี่เออกลับมาเช้านี่ก็มาถึงตรงนี้ก็มา มาเปิดประตู หน้าบ้าน ว่าเออเนี่ยไปด่าแม่เขาทำไมอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเฟสผมไงพี่เฟสผมมันเป็นเฟสสาธารณะแล้วผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
ปืนผมไม่มีอืมปืนผมไม่มีพี่นั่นแหละถ้าผมมีก็เราก็ไม่รู้มันจะออกมารูปนี้หรือเปล่าไง
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องยิงกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้พี่
แต่ตัวเขาก็คือปืนมันอยู่ในรถอยู่แล้วไง
จอดรถไม่มีพี่อืมเพราะว่าผมอะวิ่งงานก็แทบทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว
เรื่องรถอะไม่ไม่นี่อยู่แล้ว ไม่มีไม่ไม่มีครับพี่เพราะว่าผมก็จอดผมก็พอดีรั้วผมกำแพงผม ไม่ได้มีการขวางหน้าบ้าน อืม
เขาบอกรถเขาใหญ่ก็จริงแต่ไม่ได้ขวางใครก็จอดหน้าบ้านตัวเอง
จอดพอดีกำแพงรั้วของเขาแล้วก็วิ่งงานแทบทั้งวันทั้งคืน
เฟซบุ๊กก็เขาไม่ได้เอ่ยชื่อใครนี่ เมื่อสักครู่เขาบอกปืนไม่มีใช่ไหม
แต่อีกฝั่งบอกเห็นไปเอาปืนมาเนี่ยนะครับถ้าท่านผู้ชมเป็นแต่ละฝ่ายยังไงเนี่ย
ถ้าเราเอาใจเราไปแทนใจเขาเราจะ เราจะทำยังไงเนี่ยนะ
เอาเป็นว่าทางคดีความนะครับ นายพินิจกับญาติไปแจ้งความที่สพเสม็ดที่ชนบุรีนะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายพลกฤษข้อหาทำร้ายร่างกาย
มีบาดแผลที่ลำตัวหลายแห่งเป็นหลักฐานแล้วก็ข้อหาเรื่องการชักปืนยิงขึ้นฟ้า
ซึ่งถือว่าทำเกินกว่าเหตุด้วยนี่นะฮะตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับนายพลกฤษนะครับ
เรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะเพราะถือว่ายิงโดยไม่มีเหตุอันควร
ไม่จำเป็นเร่งด่วนนะครับยิงโดยไม่ได้รับอนุญาต
นายภุรกิจก็สารภาพทุกข้อกล่าวหาแต่ก็แจ้งความกลับ ให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายพินิจ
โดยบอกว่าฝ่ายเขานี่แหละคือฝ่ายผู้เสียหายเหมือนกันถูกทำร้ายเหมือนกัน
ต่างฝ่ายต่างแจ้งความและ บ้านก็ยังอยู่ติดกันเหมือนเดิม
ใช่ไงแล้วจะทำยังไงล่ะ มันย้ายบ้านหนีไม่ได้แล้ว
ไงคืออยู่มันก็อยู่กันยาวอะอืมผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะ
พอคุณเขมสอนถามว่าแล้วจะให้ทำยังไงเนี่ยเขาก็จะมีคำตอบอยู่ในใจตอนนี้
บอกว่าไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าที่บ้านก็ยังเอาไม่รอด ใช่ ก็เจอปัญหาเหมือนกัน